อยู่กับช่วงสดจริงถึงตัวนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนฮะไม่ต้องมาหาเรา
เราจะไปหาเองนะฮะถึงที่เวลาเก้าโมงครึ่งแบบนี้นะครับ
เซเลบหรือคนดังกำลังทำอะไรอยู่เราจะได้รู้กันนะครับ
และวันนี้ครับเราไปสดจริงถึงตัวที่บ้านฮะส่วนตัว
คฤหาสน์ร้อยล้านหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฮะราคาค่าตัวของเขานี่ครับ
รายได้ของเขานี่น่าจะเป็นร้อยล้านแล้วนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่นั่นแล้วนะครับอะไปที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
น้องนัทครับ น้องนัทอยู่ไหน
โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้ย
นี่เดี๋ยวพี่เปิ้ลนี่ผู้สื่อข่าวเหรอเนี่ย

หรือมาจากจิตสำนึกคะ โอ้ย อย่างนี้ไม่รู้จะ
เด็กแว้นที่ไหนวะเฮ้ย ไม่รู้

ผ่านสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงจะอนุญาตให้หรือเปล่า

กลัวจะไม่แว้นโอ้โหมาเลื้อนเลย
สวัสดีอ่าสวัสดีพี่เปิ้ลนัท
ทำไมทำไมไม่เข้าใจทำไมเวลาเธออยู่กับใคร

เด็กแว้น โอ้โห โอ้โห

รู้จักปลาครับ ไหมครับ ปลาครับ ใจเย็นใจเย็น เออ โอ้โห เธอต้องเธอต้อง

แต่งตัวขนาดนี้เธอนึกว่าพี่จะส่งให้เธอไปเข้าทรงหรือไง เออ
แล้วดูแต่งตัว ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านของ
แจ๊สชวนชื่นหรือยัง อยู่เรียบร้อยแล้วครับผม

หลังเนี้ยฮะ หลัง นี้หลังกระจกดำๆนี่นะฮะ อ่า ฮะ
น้อยคนนะฮะที่จะได้มีโอกาสเห็นหน้าบ้านของ
ซุปเปอร์สตาร์นะฮะ คนดัง อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ ครับ อ๋อ นี ฮ่า

ทำไมเขาไม่ลงมาข้างล่างดี
ทำไมเขาไม่ลงมาข้างล่างดี อันนี้จะกระโดดลง
พี่แจ๊ดมีคนมีคนอยากคุยด้วย ตอนเช้าเนี่ยวันศุกร์
ฮัลโหล หน้ายังไงวะเนี่ย

ไม่ได้ถามมึงมาไงบอกรายการมาไงเนี่ย บอกว่า
ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ แจ๊ส ชวนชื่นนะฮะ ค่ะ มาแล้วอะมาแล้วคุยกันหน่อย
เปิ้ลนาคอน อยากคุยทักทายเปิ้ลนาคอนหน่อยแล้วไม่ยอม
โอ้ยพี่เปิ้ลเหรอเนี่ย เอ้ ยทำอะไร ธรรมดาเหมือนคน อื่นเขาทำไม่ ได้วะ ไม่ยอมลงมาข้าง ล่างใช่ไหมอยู่ข้าง บนนะอยู่ข้างบนอยู่นั่นแหละงั้นเดี๋ยวเราจะไป ใช่
สัมภาษณ์ถึงตัวเอง พี่แจ๊คลงมาคุยหน่อย
ลงมาคุยหน่อย ลงมาหน่อย เพิ่งตื่นเพิ่ง
เหมือนเขาอยากด่าเรามากกว่าอยากคุยนะพี่
กางเกงยีน ใส่นอน ใช่ไหม เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ขึ้นไปเอาเอาโทรศัพท์ขึ้นมาให้เลย เออเออคุยโทรศัพท์

พ่อรวยรถเก่งติดแก๊สแจ๊ดชวนชื่น

กะอีกแค่ลงมาให้สัมภาษณ์ ดีๆนะฮะ มันขึ้น ง่ายจังวะ เออดีๆเนี่ยเอ
มันทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับในวงการบันเทิงบ้านบ้านเรา
ฮะ ให้สัมภาษณ์ดีๆไม่ได้ เดี๋ยวเราบินขึ้นไปหาเอง น้ำเลยไงเนี่ย เหรอ
มาแล้วพี่ ฮัลโหล ฮัลโหลแจ๊ส

ทำไมทำไมอุตส่าห์มาสัมภาษณ์ถึงที่เดินลงมาไม่ได้หรือไง
โอ้โหพี่ผมนอนอยู่เลยเนี่ย โอ้โหเก้าโมงครึ่งเนี่ยนะ
มันไม่มี งานในวันเนี้ย ปกติ ปกติตื่นกี่โมง
โอ้เที่ยงเที่ยงอะพี่สิบโมงอะเพราะมันไม่มีงานก็นอนยาว ไง อ๋อ
เป็นศิลปินนะ ตอนนี้พี่เปิ้ลอยู่กับสองพิตตี้ของพี่เปิ้ลนะฮะ พิธีก ร สองพิธีกร

ผู้หญิงเขาดูอยู่นะ อ่า
ไม่ลงมาพี่ต้องบินสัมภาษณ์เลยนะต้องบินขึ้นมาสัมภาษณ์นี่ลำบากลำบากพี่อีกนะเนี่ย
หนูลำบากผมผมรู้พี่ทำอะไรบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยบ่อยแล้วล่ะ

รัฐ เขาไม่ได้ตั้งตัวเลย

กัน นะ ตื่นแล้ว นะ อะไร เอานั่ง นั่ง คุย
ลูกอยู่ไหน ลูกอยู่ไหน แจ๊ส นะ
ลูกอยู่ไหนอะ ลูกอยู่อีกบ้านนึงพี่

ไม่ได้แยกไม่ได้แยกพี่เมื่อวาน เวลากลับบ้านดึกๆ
ที่บ้านไม่มีคนเปิดประตูผมก็ต้องมานอนบ้านหลังเนี้ย
แต่จริงๆ ก็จะอยู่อีกหลังนึงพี่ อ๋ ออ๋อ

เรียกว่าเป็นอ่าเป็นแบบว่าเป็นเสาโรมัน
คือจะบอกว่าหลังนึงใหญ่หลังนึงเล็กเรียกง่ายว่าพี่แจ
มีบ้านเล็กบ้านน้อยอย่างนี้ใช่ไหมพี่ อย่าพูดอย่างนั้น นั่งคุยสัมภาษณ์กัน

อ่า ครับผม ใช่พี่ ลงมาข้างล่างไม่ได้ เอาอะไรเงี้ย เอาอย่างนี้พี่ขอสัมภาษณ์เลยแล้วกันมี อืม ค่
นี่ขนาดหนีหนีหนีเมียมาเนี่ยเพื่อที่จะแอบมาใช้เงินหรือเปล่า
ไม่ได้มันไม่ได้รวยหรอกพี่คือเรา เรามีกำลังใจ
เหมือนคนพี่นึกออกคนเหมือนเด็กๆอะสมัยก่อนไม่มีอยากได้ของเล่นอะ
ไม่เคยได้อะ มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ เรามีแต่เราไม่ใช่ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยพี่ ค่ะ
เรามีแต่เรามีทั้งเก็บแล้วก็มีทั้งใช้อะไรเงี้ยมันแยกไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
แต่ถ้าผมถ้าผมโตคนเดียวอะผมอาจจะ ไม่เหลืออะไรก็ได้เออ
แต่ผมโชคดีผมยังมีเมียเก็บให้อะไรเมียจะบอกว่า ใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยพี่ เอออ๋อ
ขนาดเมียเก็บให้นะ ยัง แอบ ขโมย เงินเนี่ยมาซื้อลง มีเมีย เก็บ นะ มีเมียเก็บ
มาซื้อรองเท้าที่แพงมาก
หลายคนพยายามจะขอดูนะฮะไอ้รองเท้าที่แพงที่สุดไอ้คู่อะไร
คู่เราเป็นแสนเลยเหรอ ฮะ แจ๊ค โอ้พี่แจ๊คขอดูหน่อย สิขอดูได้ไหม ครับพี่
ใช่ฮะ รองเท้าเกือบแสนเนี่ยนะ ประมาณ

ขอเข้าไป ดูได้ไหมจะขอเข้าไปดูข ยัง ยังยัง ฮะ
ขอขอดูหน่อยได้ไหมไอ้คู่นั้นน่ะ

นี่เอาข้างนอกก็รีบบินเข้าไปในบ้านเลยเหรอเนี่ย เออ พี่แจ๊ดพี่แจ๊ดจะเกา ก้นโชว์กล้องไม่ได้นะคะ ไหนแล้วว่า ตอนไหนไหนอ่า แล้วพี่

ไหน ไหน ไหนไหนไหนไหนเอา คนนี้คนนี้

นี่นะฮะ นี่นะฮ ไหนไหนไหน อ๋อ นี่ไงนี่ไง ไหน อะ

มันทำมันดูภายนอกมันปกติมากเลย

คนเอ่อเขาเรียกว่าคนไร้ความรวยก็ซื้อไม่ได้
แต่ซื้อได้เฉพาะคนซื้อได้
รวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องไม่มีสติด้วยพี่แจ๊ดบอก
พี่เจษยกยกรองเท้าขึ้นสูงนิดนึงพี่สูงนิดนึง นี่ขนาดนี่สูงอีกนิดนึง

ลงลงมาอีกนิดนึงเออพอดีเลย ตรงนี้แหละพี่ โอเค เฮ้ยนั่นนั่นมันบนหัวแล้วว่าเออโหนี่ขนาด เออ
นี่ขนาดเมียเมียเป็นคนเก็บเงินนะ
เขายังอุตส่าห์เอาเงินไปซุกไปไปได้นะ ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหเก็บเงินได้เป็นเกือบร้อยล้านแล้วเหรอ
จริง ไหมพี่ อะไรนะพี่อะไรนะ เปล่า รายได้นี่เกือบ
รายได้เนี่ย เงินเนี่ย มี เป็นเกือบ ร้อยล้านแล้วโอ้ โอ้ ถ้าเก็บ
โอ้พี่ถ้าถึงร้อยล้านนี้ผมคงไม่ไปเต้นยอกยอกแยกแยกอยู่ทุกวันนี้หรอกพี่
โอ้โหไม่ถึงหรอกพี่
มีภาระอะไรต้อง ต้องดูแลอย่างเงี้ยพี่ ค่ะ แต่หลัง
ลังมาเนี่ยพี่เปิ้ลต้องบอกว่าพี่แจ๊ดนี่เขาอินเตอร์แล้วนะ เขา

เพลง Straight Out ที่เพิ่งออกมาเนี่ย
ตอนนี้ ได้รับความนิยมมาก วัยรุ่นชอบมากได้พี่ ครับผมค่ะ
โดยเฉพาะสไตล์ทั้งหลายแหล่มันฝรั่งมากเลย ครับ
จนกระทั่งมีคนบอกว่าไปก๊อปเพลงเขามาอย่างนี้เลยเหรอ

ค่ะ คือไป บอกกับเขาเลยพี่แล้วเขาก็สนใจโปรเจกต์นี้เออ
แต่โอ้พี่กว่าจะได้มาก็ยากเหมือนกันเพราะเขาบอกว่า

แล้วก็บอกว่าขอดูเนื้อเพลงก่อนก็ทำเนื้อเพลง
เนื้อเพลงแล้วมันมันเหมือนกันเป๊ะเลยทั้งเนื้อร้อง ทำนอง ใช่ครับ
ใช่ฮะก็เป็นก็เป็นเพลงเขาเนี่ยพี่
ก็คือทุกอย่างมัน เพราะผมตั้งใจที่จะให้เป็นเป็นเป็นตัวเขาเลย อ๋อ

แต่เนื้อเพลงจะเป็น สไตล์นะ เหมือนเฟรน ไชส์ เหมือนแฟรนไชส์ใช่ไหมเหมือน

เพราะเขาก็เล่าถึงชีวิตเขาอะไรผมก็เล่าถึง ชีวิตผม เออ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะโปรเจกต์นี้ผ่านก็เลยทำเลย พี่ อ่า

ทีแรกเปิดฟังคิดว่าอะไรลงเล้งลงเล้งไม่มีเวลาเตรียมใจ
ได้นะ เฮ้ยใกล้ไปปะเนี่ย อ่า เพลงพี่เนี่ย

เมื่อคืนหนูเพิ่งคุยกับคนเขียนเพลงให้พี่

เขาบอกมาว่าพี่เล่าเรื่องราวชีวิตของเขาของพี่เขาฟัง

เป็นตลกที่แบบอุ้ย
เรื่องมันเยอะเหลือเกินในชีวิตเนี่ย เออเออ อ่าอ่า พี่พี่พี่ คนคน แล้ว ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ข้างจ้า

กระป๋องสีเหรอหรืออะไร ฮะ
ไม่เวลาซื้อข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ข้างล่าง
ลงไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่ คือจะ

อ๋อเหรอ อ๋อ ตกแต่ง เป็นแบบ อ๋อไม่ไม่ใช่กระป๋อง

ไม่ลงมาข้างล่างเลยนึกว่า ลอยติดเพดานเอาละฮะ

มาบุก พี่ไม่ได้เรียกเยี่ยม
พี่อย่างเงี้ย โอ้ยหาโอกาสยากนะ
จะได้ขึ้นไปชั้นสองของแจ๊สอย่างเงี้ยนะ

ครับผม เอาเป็นว่าขอให้ทั้งเพลงและกิจการการงานของแจ๊สนะฮะ

แล้วก็เป็นศิลปินอันดับหนึ่งของคนไทยทั้งประเทศอย่างนี้ตลอดไปนะแจ๊สนะค่ะ

โอเคครับสวัสดีครับแจ๊ค

ไปบ้านไม่ธรรมดานะฮะ ขึ้นไปชั้นสองเลยนี่ดี
นี่ดีนะ ถ้าขัดขืนอะไรนิดนิดนึงเจาะบินเจาะเข้าไปในบ้านเลย ค่ะ
ว่าถ้าทีมงานเราพกข้าวสารอาหารแห้งไปนี่ใช่เลยนะน้ำท่วมนะ เอา
และนี่ก็คือเรื่องราวของคนเด่นคนดังนะครับ
คนที่คนไทยทั้งประเทศอยากรู้นะครับ
เวลาเก้าโมงครึ่งกว่าๆแบบนี้เนี่ย
เซเลบเขาทำอะไรกัน นั่นคือหน้าที่ของพวกเรานะครับ
วันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับกับบันเทิงไทยรัฐนะครับ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ
จันทร์ถึงสุขสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานเว้นไปบางบอน เมื่อวานเว้นไปบางบอน
สาวสาวงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย
ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าว
รถโดดคนดีพี่ไม่โชว์ข้าวทอบึ้มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟัน